คุณผู้ชมครับตลอดระยะเวลา สามถึงสี่ วันที่ผ่านมา
ประเทศไทยได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของพายุโซนร้อนปลาบึกมาอย่างต่อเนื่องนะครับ
ตั้งแต่การก่อตัวที่ทะเลจีนใต้จนกระทั่งลงสู่อ่าวไทย
ขึ้นฝั่งที่นครศรีธรรมราชและข้ามฝั่งมาลงทะเลที่อันดามัน
วันนี้เราอยากให้คุณผู้ชมได้ย้อนรอยไปดูเรื่องของการก่อตัว
และวิวัฒนาการของพายุโซนร้อนตัวนี้กันหน่อย
เพื่อเป็นการศึกษาและทำความเข้าใจป้องกันว่าในอนาคตอาจจะมีเกิดขึ้นอีกนะครับ
คุณผู้ชมครับเรื่องของพายุเนี่ยนะครับ
มันเกิดขึ้นจากไอน้ำที่มีอุณหภูมิสูงจากทะเล
จะลอยขึ้นไปเหนือท้องฟ้าเหนือมหาสมุทร
จากไอน้ำตรงนี้แหละครับเมื่อลอยขึ้นไปเรื่อยแล้ว
เขาจะรวมตัวกันและก่อตัวกลายเป็นกลุ่มเมฆ
และกลุ่มเมฆนี้กลายเป็นกลุ่มเมฆฝนฟ้าขนอง
เมฆฝนฟ้าขนองตามหลักวิชาการเราสังเกตได้ง่ายนะครับ
แม้ว่าเป็นประชาชนคนธรรมดาก็ตามเราจะเห็นเป็นเมฆในรูปที่เป็นเมฆยกตัวสูง
เรารู้เลยนะฮะเมื่อเมฆยกตัวสูงแสดงว่าข้างในนั้นกำลังจะเป็นฝนฟ้าขนอง
และมีฟ้าร้องฟ้าผ่าได้นะครับเมื่อนี่แหละครับ
เมื่อกลั่นก่อตัวขึ้นไปกลายเป็นเมฆยกตัวสูง
คุณผู้ชมครับยอดเมฆจะมีอุณหภูมิที่หนาวเย็นมาก
และความชื้นรวมถึงหยดน้ำบนยอดเมฆอย่างที่เห็นเนี่ยนะครับ
เขาก็จะหยดลงมาด้านล่างกลายเป็นน้ำแข็ง
แต่ว่าด้านล่างมีความชื้นของท้องทะเล
ความชื้นและความร้อนของท้องทะเลเนี่ยนะครับก็ทำให้เกิดเป็นความชื้นลอยขึ้นไป
สวนทางกันไประหว่างยอดเมฆที่มีอากาศเย็นกับความชื้นข้างล่าง
เมื่อสวนทางกันไปมาคุณผู้ชมจะเห็นเลยเนี่ยฮะ
และเมื่อก่อตัวด้วยความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางมากกว่า หกสิบสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมง

แล้วก็ขึ้นฝั่งที่นครศรีธรรมราช
คุณผู้ชมเราติดตามกันมาอย่างต่อเนื่อง
เที่ยงสี่สิบห้าของเมื่อวานนี้สี่มกราคมพายุขึ้นที่ปากพนังนครศรีธรรมราช
เคลื่อนตัวไปที่สุราธานีนะครับ
แล้วก็มาที่ฝั่งทะเลอันดามันนั่นก็คือที่จังหวัดกระบี่
กำลังลงแล้วนะครับแล้วก็ลงที่พังงานะครับ
คุณผู้ชมครับผลความเสียหายที่เกิดขึ้นจากพายุพัดผ่าน
มีมากมายและอยู่ในวงกว้างด้วยนะครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับต้องระมัดระวังกันมาก
โดยเฉพาะนครศรีธรรมราชมีรายงานว่าเสาไฟฟ้านั้นหักโค่นจำนวนมาก
สร้างความเสียหายไฟฟ้าดับกันทั้งเมืองเลยนะครับ
รวมถึงปริมาณน้ำฝนที่ยังคงตกลงมาประมาณ สองร้อย มิลลิเมตร
ตลอดช่วงระยะเวลา ห้าถึงหก ชั่วโมงที่พายุพาดผ่าน
และยังคงต้องระวังต่อเนื่องเรื่องของฝนตกหนักในพื้นที่อื่น
อ่าวไทยทะเลอันดามันแล้วก็ภาคใต้ตอนบนด้วยนะครับ
ดังนั้นเรายังคงต้องติดตามสถานการณ์และผลกระทบที่ยังคงเกิดขึ้นครับ